ต่อไปนี้เตือนใจเตือนภัยเตือนสติกันด้วยละกัน
บ้านไหนถามคุณผู้ชมก่อนปู่ย่าตายายยังซ้อนมอเตอร์ไซค์กันบ้าง
อันนี้คือเข้าใจว่าเป็นวิถีชีวิตแต่ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังค่ะ
อย่างคุณยายคนนี้ซ้อนมอเตอร์ไซค์ต้องเรียกว่าคุณยายเพราะว่าอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้ว
กำลังซ้อนอยู่ดีหล่นตุ๊บลงมาได้รับบาดเจ็บค่ะ
ไม่รู้ว่าลูกหลานขับเร็วไปหรือเปล่าขี่เร็วไปหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
คือคุณยายอายุเจ็ดสิบแปดปีเนี่ยแกก็นั่งสะพายข้างมา
แหละตามสไตล์ผู้หญิงนะคะหล่นลงจากรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็โดนลากไปนิดนึง
แต่ว่าโอ้โหเจ็บนะคุณผู้ชมลงแรงเลยทีเดียวแต่ว่าสอบถามอาการ
ก็คือตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วคือคุณยายนี่นะนั่งอยู่ที่ถนนตอนตกลงมา
ยังพูดคุยโต้ตอบได้เหตุเกิดเมื่อวานนี้แหละ
บริเวณหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งที่บ้านต่างตาในตะบนหนองกระทุ่มอำเภอเมืองนครราชศรีมาค่ะ
ทีมข่าวลงไปดูพื้นที่จุดเกิดเหตุพบกับนางทวีทรัพย์ทนหมื่นวัย
คนที่วิ่งปรีเข้าไปช่วยคุณยายอายุเจ็ดสิบแปดปีที่หล่นลงจากมอเตอร์ไซค์นี่นะฮะ
พอเดินออกมาดูหน้าบ้านครั้งแรกยังไม่เห็นเพราะต้นไม้บังค่ะ
พอออกมาริมถนนเท่านั้นแหละเอ้ายายไปนั่งทำอะไรกับพื้น

แต่ว่ายายไม่ยอมให้เรียกรถกู้ภัยนะบอกว่าไม่เป็นไร
ส่วนสาเหตุเนี่ยเกิดจากว่าถนนมันลื่นทรายค่ะ
มอเตอร์ไซค์ที่ยายนั่งมาเนี่ยเสียหลักแล้วมันสะบัด
ยายก็เลยร่วงตกลงมานั่นเองนะคุณผู้ชม
เอาเป็นว่ายายอายุเจ็ดสิบแปดปีตอนนี้คือปลอดภัยดีแล้ว
ก็เอาเป็นว่าใครที่มีมอเตอร์ไซค์
แล้วมักจะให้คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย
ซ้อนไปก็ต้องคนขี่ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วย
ใช่ช้าลงหน่อยแล้วก็คือถนนไม่รู้จะเจออะไรบ้าง เออนะครับ